เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับคนเป็นแม่อุ้มลูกอายุสี่ขวบ
ซึ่งมีอาการเหมือนกับแพ้กลิ่นกัญชา

ลูกสี่ขวบมีอาการมึนหัวอ้วกร้องไห้เหมือนจะหมดสติครับ
แม่อุ้มมาตอนแรกพาเข้าไปในห้องก่อนสักพักอาการไม่ดีขึ้น
รีบแจ้งทางนิติบุคคลของคอนโดครับพาไปส่งโรงพยาบาล
คุณแม่อาภาพันธ์อายุ ยี่สิบแปด ปี อุ้มลูกชายของเธอลูกชาย สี่ ขวบนะครับ
เพราะว่าอะไรลูกมีอาการเหมือนจะแพ้กลิ่นควันกัญชา
เนื่องจากว่าห้องเช่าฝั่งตรงข้ามมีนักท่องเที่ยวเขามาปาร์ตี้กัญชากันอยู่
แล้วกลิ่นเนี่ยมันลอยออกมาครับจากบริเวณช่องล่างประตู มึนหัวมากทั้งลูกอายุสี่ขวบและตัวของคุณแม่เองครับ อืม
พาส่งโรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าลูกชายของคุณแม่เนี่ยได้รับผลกระทบจากควันกัญชา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คุณแม่อาภาพันธ์เปิดใจเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่าเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
คนที่มาเช่าห้องของคนจีนซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องห้องพักของคุณแม่เนี่ย
น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเอเชียนนี่แหละครับ เขามีการสูบกัญชาแล้วกลิ่นเอยควันเอยมันเล็ดลอดลอยออกมาถึงโถงทางเดิน
แม่กับลูกจะพากันออกไปทำธุระต้องผ่านบริเวณจุดที่ควันมันคลุ้งออกมา ค่ะ
ลงไปข้างล่างที่ล็อบบี้มึนหัวไปต่อไม่ไหวนั่งพักก่อนกะว่าให้อาการดีขึ้น
สักพักหนึ่ง ลูกก็อาการไม่ค่อยดีก็เลยพากันกลับมาตั้งหลักที่ห้องใหม่แล้วอาการแย่ลงอีก
ก็เลยต้องรีบประสานแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย พาไปส่งโรงพยาบาล
ควันมันน่าจะลอดมาจากช่องข้างล่างตรงนี้แหละครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ขอใบรับรองแพทย์นะครับเพื่อจะได้เป็นหลักฐาน
ใบรับรองแพทย์ไม่ใช่ขอแค่ภาษาไทยขอภาษาอังกฤษด้วยแบบที่เห็นหน้าจอนี้ครับ
เพื่อจะได้ให้ชาวจีนที่เป็นเจ้าของห้องฝั่งตรงข้ามเขาได้อ่านออกอ่านเข้าใจ อืม
ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นเขาจะได้รับผิดชอบได้
ปรากฏว่าเธอจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไป หมื่นเจ็ดพันสามร้อย กว่าบาท
พอแจ้งหลักฐานให้ข้อมูลบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าของห้อง
ถูกปฏิเสธความรับผิดชอบ
หนำซ้ำคนที่มาเช่าแล้วสูบกัญชากันก็ยังสูบไม่เลิกต้องเรียกตำรวจมาตรวจสอบ
ทางนิติบุคคลก็ทำได้เพียงแค่ให้ทางผู้เช่าเนี่ยออกไปจากห้องก่อน
ก่อนกำหนด เมื่อ สาม พฤศจิกายน
ผู้เสียหายควงนิติบุคคลของคอนโดไปแจ้งตำรวจที่สภ.เมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่า มันจะเอาผิดเขาก็ยากอะคุณแม่
เพราะมันเป็นกัญชาเสรีแล้วไงตอนนี้

อย่างนี้คนที่แพ้กลิ่นแพ้ควันเนี่ย

หรือถ้าหากว่าใครพอมีคำแนะนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบ
วอนช่วยเหลือหน่อยลองฟังคุณแม่ฮะ
ที่เราก็เลยแจ้งกับทางนิติว่ามันมีการดูดกัญชาอีกแล้วนะ แล้วทีนี้ก็เลยได้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อมาตรวจสอบ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นิติที่คอยไป
ตรวจสอบด้วยกัน ทีนี้ในห้องกลิ่นกัญชาแรงแรงมาก ทางนิติได้ทำการเชิญเขาออกในตอนเช้าคือของวันที่สาม ทีนี้แจ้งกับทาง เจ้าของห้องเขาก็ไม่มีวี่แววว่า
จะช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลย ให้กฎหมายทำอะไรกับเขาหน่อย โดยที่เขาสร้างความเดือดร้อนให้เราท่านว่าลูกเราป่วยหนักจนเข้าโรงพยาบาลต้องเข้าแอดมิท จริงๆก็น่าจะเอาผิดได้นะคะ
บแล้วก็ควันเอาไปดม ใช่มันรบกวนคนอื่นอะอันนี้เอาผิดได้ แล้วคอนโดมิเนียมในลักษณะเป็นที่อยู่อาศัยอะถ้าหากว่าปล่อยเช่ารายวันอะ ไม่ได้นะคนอื่นรบกวน อืม อ่าใช่ต้องไปดู